ส่วนเรื่องของผู้ชายคนนี้ค่ะที่เราเล่าให้ฟังเมื่อวานวิศวกรที่เป็นแอดมินของเว็บพนันออนไลน์แล้วก็ถูกอุ้มไปทำร้ายนะคะ
ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจแล้วแล้วเนี่ยเป็นหลักฐานสำคัญเลยนะคะที่ตำรวจใช้ในการทำงานต่อไปนะคะ
นี่คือที่ห้างแห่งหนึ่งนะคะที่ชนบุรีแล้วก็ขึ้นรถเก่งไปตรงนี้แหละค่ะ
กล้องวงจรปิดภาพตรงนี้แหละที่เป็นหลักฐานสำคัญที่ตำรวจใช้ทำงานนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ในเอกพบเหลืองประเสริฐจากสายใหม่ต้องรอด
ก็พาอดีตแอดมินเว็บพนันไปชี้จุดเกิดเหตุ
ก็เป็นห้างสรรพสินค้าตรงนี้นะคะ
แล้วก็ตรวจสอบพบว่ามีกล้องนี่นะคะ
ก็เลยแจ้งตำรวจให้ประสานทางห้างขอกล้องมาดู
แล้วก็เห็นภาพอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นี้นะคะ
คดีอุ้มซ้อมหนุ่มวิศวกรผู้เสียหายบอกว่า
มาจากพลตำรวจตรีเจ้าของเว็บพนันไม่พอใจที่เขาคุมระบบ
แล้วทำให้รายได้ตกนะคะก็เลยเป็นที่มานะคะ
ล่าสุดทีมสืบสวนสอบสวนพาผู้เสียหายไปสอบปากคำเพิ่มนะคะ
ที่สโมสรตำรวจแล้วก็พบว่ามีการตั้งชุดเฉพาะกิจนะคะ
ทั้งทีมสอบสวนทีมสืบสวนขึ้นมาทำคดีนี้โดยเฉพาะค่ะ
เพราะว่ามีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ระดับพลตำรวจตรีเข้าไปเกี่ยวข้องในคดีนะคะ
อย่างที่ผู้เสียหายได้ให้ข้อมูลนะคะ
ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรีในฐานะทีมสืบสวนนะคะ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่าคดีนี้มีผู้ก่อเหตุไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า คน
และการกระทำเข้าข่ายคดีปล้นทรัพย์ค่ะ
ตอนนี้พอรู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุบางรายแล้วกำลังเตรียมขออนุมัติหมายจับค่ะ
แล้วก็เอ่อก็ก็ลักษณะเข้าไปเป็นเป็นถึงการปล้นทรัพย์นะครับตอนนี้นะครับ ปล้นทรัพย์คือที่นู่นอันแยกเป็นสองเคสหรือว่าครับ
ต่อเนื่องกันครับ ครับถือเป็นการกระทำความผิดต่อเนื่อง ต่อเนื่อง

หลายท้องที่นะครับ ครับ แล้วแล้วพฤติการของการอุ้มหรือบังคับพาไปอะไรนี่มัน
เกี่ยวเนื่องกันครับเกี่ยวเนื่องกันเป็นการทำความผิดต่อเนื่องกัน
ซึ่งตอนนี้ผู้เสียหายได้ร้องทุกข์ประสงค์ดำเนินคดีต่อพนักงานสอบสวนนะครับ
ก็รับคดีไว้แล้วที่ที่สนโชคชัยเป็นหนึ่งในสถานที่เกิดเหตุต่อเนื่อง
สำหรับกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดที่บอกว่าไม่ต่ำกว่า สี่ห้า คน
ชุดสืบสวนสอบสวนยังไม่ได้เปิดเผยว่า
นับรวมพลตำรวจตรีที่อ้างว่าเป็นหัวหน้าเว็บพนันด้วยหรือเปล่า

ซึ่งทีมสอบสวนก็เตรียมออกหมายเรียกเชิญมาให้ปากคำนะคะ
แต่ก็มีรายงานว่าพลตำรวจตรีรายนี้เนี่ย
อกจากเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับบิ๊กโจ๊กแล้ว
ก็ยังเป็นคณะทำงานด้านยาเสพติดด้วยค่ะ
คดีนี้ก็เป็นที่จับตาอีกหนึ่งคดีนะคะ